มาถึงหนึ่งเรื่องใหญ่กันบ้างครับเรื่องนี้
หลังจากเรื่องราวของอดีตพระคมนะครับที่มีคดีความถูกจับไป
ตอนนี้เนี่ยฮิ้วอีกหกสมุนนะครับสมีคมนะครับ
เยอะมากฮะยื่นค้านประกันตัวเพราะว่าเกรงว่าจะหลบหนีนั่นเอง
ครับจากกรณีอดีตพระอาจารย์คมอภิวโรนะครับอายุสามสิบเก้าปีหรือสมีคมครับ
ร่วมกับพวกยักยอกเงินวัดป่าธรรมคีรีนะครับกว่า สองร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยจากพยานหลักฐานที่มีอยู่ยังพบผู้กระทำผิดเพียงแค่
รายครับส่วนจะมีผู้ร่วมขบวนการอีกหรือไม่
อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับหากพบว่ามีเพิ่มก็จะถูกดำเนินคดีนะครับ
ล่าสุดพนักงานสอบสวนได้เบิกตัวหนึ่งครับนายบุญส่งหรือว่าพระบุญส่งนะครับ
ผ่านภูวงนะครับอายุ สามสิบสี่ ปี สอง นายบัณฑิตหรือว่าพระบัณฑิตนะฮะ
ย่อยชาอายุ สี่สิบสอง ปี สาม ครับนายณัฐพัฒน์นะครับหรือว่าพระณัฐพัฒน์นะครับผมนะ
ตั้งใจสนองอายุ สามสิบหก ปี สี่ นายบุญเหลือหรือว่าพระบุญเหลือนะครับ
โพทองอายุสามสิบหกปีห้านายธนกฤษนะครับหรือว่าพระธนกฤษ
ยศสุรินนะครับอายุสามสิบสี่ปีและหกนายบุญศักดิ์ภัทรโกศลนะครับ
อายุสี่สิบห้าปีคนขับรถวัดป่าธรรมคีรีนะครับ
หกผู้ต้องหาเนี่ยให้คดีในคดีร่วมกันยักยอกเงินวัดป่าธรรมคีรีสองร้อยแปดสิบล้านบาท
ออกจากห้องคุมขังนะครับเพื่อนำตัวส่งฝากขังยังศาลอาญา
ทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะครับพร้อมเตรียมแบบยื่นคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากคดีมีมูลค่าความเสียหายเนี่ยค่อนข้างมากครับคุณผู้ชม
รวมถึงเกรงว่าจะหลบหนีนะครับทั้งนี้เนี่ย
จากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหกรายทั้งหมดเนี่ย
ให้การยอมรับว่าต้องทำตามคำสั่งของอดีต
พระอาจารย์คมครับเนื่องจากเป็นผู้ที่มีบทบาท
มากที่สุดของวัดพระอ่าเพราะว่าเป็นผู้คอยจัดหาปัจจัยต่าง
มาสร้างหรือว่าพัฒนาวัดทำให้พระลูกวัดทุกรูป
เกรงใจยอมทำตามโดยจากคำให้การเนี่ย
ทั้งหมดล้วนเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนั่นเองนะครับโอ้โห
สองร้อยแปดสิบ ไหนใครบอกใครไปเมาเปิ้ลว่าสามสี่ร้อย
ล้านแล้วเจอ ก็เกือบสามร้อยแล้วเนาะ คือสองร้อยแปดสิบกว่าล้านนี่

คือเป็นแก๊งเลยจริง ทำเป็นทีมฮะ

เนี่ยค่ะ แต่ตอนนี้คนที่มีคดีก็คือ อ่าฮะโอ้โหดู
ที่โดนจับมาเนี่ยก็คือยังสามคนนี้อยู่นะที่แบบ

อดีตพระหมออดีตพระคมแล้วก็น้องสาว